มาดูเรื่องนี้กันบ้างอีกเป็นพิธีกรรมที่น่าสนใจ
เป็นชาวบุรีรำที่เขาทำพิธีแห่หน้าเข้าประรำ
ทำแบบนี้เพื่อเป็นการเรียกขวัญครับ
เอ้าคุณผู้ชมดูไปกับบรรยากาศ
ในพิธีแห่นาคเข้าประรำพิธีนี้เขาทำเพื่อเรียกขวัญภายในงาน
บุญซึ่งเป็นงานบุญบวชชุมชนเขมรถิ่นไทย
ที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ

อย่างแรกที่เห็นเด่นเลยนะเดินมาแต่ไกลโอ้โหดูสีดิ

การแต่งตัวของนาคครับเขาจะมีกระโจมที่หัวนะ
แล้วมีสีสันที่แตกต่างออกไปอย่างที่ผมบอกไม่เหมือนงาน

แห่นาคที่อื่นที่อื่นส่วนใหญ่นาคก็จะนุ่งอะไรนุ่งขาวห่มขาว

แล้วยังไงรู้ไหมมีการบันเลงเพลงกันตึมไร่รำสนุกสนานอะไรก็ว่ากันไป
คุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพิธีแห่นาคเข้าประรำ
เป็นการเรียกขวัญด้วยนะเป็นพิธีแห่นาคของชาวอีสานใต้
เฉพาะบางจังหวัดบางพื้นที่จริงไม่ได้มีให้เห็นกันทั่วหรอกครับคุณผู้ชมครับ
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่เท่านั้น แล้วอย่างที่เห็นโอ้โหบอกเลยว่าชุดของหน้า ค่ะ